รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับคือหนึ่งชั่วโมงแห่งความอัศจรรย์นะครับ
เรื่องราวของเราในค่ำคืนนี้ปกติ นักหาสมบัติเราจะได้ยินแต่ในหนังในละครจริงๆเนาะฮะ ถูกต้อง
แต่ความจริงแล้วเรื่องราวของสมบัติเนี่ย เขาเชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วล่ะฮะ
ตามความเชื่อแล้วเนี่ยของของใครก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา
สิ่งล้ำค่าเหล่านี้มักจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นว่าเฮ้ยเขามีคนคอยเฝ้าอยู่หรือเปล่า
วิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีอยู่ใต้แม่น้ำจริงหรือเปล่า
แน่นอนนะครับว่าแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับเขาจะมาเล่าประสบการณ์ครับ
ที่เขาเชื่อนะครับว่าตัวเองนั้นถูกกำหนดมานะครับเพื่อให้เป็นผู้เฝ้าดูสมบัติในแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีตำนานความเชื่อมายาวนานนะครับตั้งแต่สมัยยุคทราวดีนะครับ
แต่เขาบอกคนคนนี้ที่จะมาในรายการของเราเนี่ย เจอมาทุกรูปแบบเจอแม้กระทั่งหม้อถ่วงวิญญาณ อืม
โอเคนะครับเรื่องราวเป็นยังไงนะครับคืนนี้จะไปคุยกับเขานะครับ
คุณเจี๊ยบนักล่าสมบัติแห่งแม่น้ำเพชรบุรีครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับสวัสดีครับ

แม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยไหลจากทิศใต้ไปทิศเหนือ

เพราะว่าในสมัยก่อนในสมัยธราวดีเนี่ย
เพชรบุรีเป็นเมืองที่อยู่ในสมัยธราวดี

ตอนนี้ไอ้สมบัติพวกนี้มันอาจจะ

หรืออาจจะเป็นการลอยเคาะลอยกระทง

ไปในน้ำและอาจจะมีการ

แล้วของพวกนี้มันก็ตกลงไปในน้ำนะครับ

ค้นหาสมบัติตามแม่น้ำตามถ้ำ
ตามป่าจะมีแต่ในหนังในละคร

เรื่องราวของสมบัติในแม่น้ำเพชรบุรีฮะ
ผมเนี่ยเป็นคนเพชรบุรีนะครับเป็นคนเพชรบุรี

เกี่ยวกับของพวกนี้ครับผมเห็นคนดำน้ำ
ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย

นั่นคือปฐมบทฮะ อาชีพของคุณ
ตอนที่เห็นเขาดำน้ำคุณทำอาชีพอะไรฮะ

ครูสอนพละครับ ครับ อ๋อคนละ ทางกันเลยคนละ

คนละทางกับการงมสมบัติแม่น้ำเพชรอะไร

แล้วอะไรไปดนจิตดนใจพี่มหาสมบัติ

เป็นช่างเมืองเพชรบุรีช่างปูนปั้นเมืองเพชรบุรี ช่างปูนปั้น

ผมมียีนของพ่ออยู่นิดนึง
ยีนในการชอบสะสมของเก่า

ผมก็มีคนมีคนดำน้ำเอาของมาให้ผม

เพชรบุรีมีสี่แสนคน เขาคัดผมขึ้นมา เออ
คนเดียวเพื่อให้ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย

ที่คุณกำลังจะบอกว่าที่เขาบอกสี่แสนคน

คุณก็เลยเชื่อว่าเบื้องบนหรือสวรรค์นั่นแหละ
เป็นคนกำหนดให้คุณมาทำหน้าที่นี้

เขียนยันแล้วก็อุดสามรูนี้

คนที่เขามีเซนส์เขาบอกมาว่า

เสร็จแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาว

เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณใน นี้ อุ้ย

เหลือง ในฝันในฝัน คุณเห็น คุณเห็นเหรอ

เมื่อคุณได้หม้อใบนี้มาวันที่เท่าไหร่คุณถึงเริ่มฝัน

ปีห้าสาม มาอยู่กับคุณกี่วันคุณถึงฝัน
ประมาณไม่ไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์นะครับ

ถึงอาทิตย์คุณทำพิธีรับเขาก่อนไหม คุณ ทำยังไง รับครับ รับ

แล้วก็ในในนั้นก็
ในความฝันก็เขามาขอมะยมด้วย

ขอมะยมด้วยตอนนั้นเป็นหน้าหนาวขอมะยมด้วย

ดูหนาวมะยมไม่ออกไม่ออกดอกไม่ออกลูก

คุณถูกหวย อ๋อเหรอ เคย ใช่
ปรากฏ เป็นเป็นไหม
ภรรยาผมเคยฝันเห็นแล้วก็เห็นอยู่ปลายเท้า

ไม่ใช่เป็นเป็นผีเป็นอะไรเป็นผู้หญิงสวยนี่แหละ

คุณมาขอให้ได้เกิดจาก

หมายความว่าขึ้นมาจากพื้นพื้นน้ำเนี่ย

แล้วทุกวันนี้คุณยังเชื่อว่าแม่ย่าอยู่กับคุณไหม เชื่อ

ผมไปสมัครงานเกี่ยวกับเรื่องสีเทาอะไร
เขาคัดเลือกผมให้เป็นทำงานเรื่องสีเทา
แม่ย่าบอกว่าเจี๊ยบไม่ได้หรอก

บอกโดยที่มีคนที่มีจิตสัมผัสมาบอก
กระซิบด้วยมากระซิบด้วยบอกว่า
ว่าไปสมัครเกี่ยวกับงานทำงานเกี่ยวกับเรื่องสีเทาเนี่ย อืม

ไม่ดีหรอกเพราะว่าแม่ย่าเนี่ยให้เราทำเรื่องสมบัติแม่น้ำเพชรโดยเฉพาะเลยเป็น

อย่าไปทำงานเรื่องเกี่ยวสีเทาห้ามห้ามห้ามไปยุ่งเกี่ยว
คือหน้าที่คุณอย่างเดียวคือ ต้องจัดการเรื่องสมบัติในแม่น้ำเพชรบุรีคือใช่

สรุปคุณก็ยังเชื่อว่า แม่ย่ายังไม่ไปเกิดหรอกนะ ยัง

เจอหมายความว่าเจอก็มีนักศึกษาจากศิลปากร มามามาศึกษาเรียนรู้กับสมบัติแม่น้ำเพชรเนี่ย
เขาเจอเห็นผู้หญิงห่มสบายอยู่ตรงตรงที่ผมศึกษาสมบัติแม่น้ำเพชรตรงริมแม่น้ำตรงนั้นน่ะก็เจอ

เวลาไหว้แม่ย่าของคุณ คุณจะไหว้ด้วยอะไร ฮะ
ไหว้ด้วยดอกไม้ดอกไม้ธรรมดาดอกไม้พวงมาลัยดอกไม้มั่งแล้วแต่แล้วก็ถวายน้ำแล้วก็ธูป จุดธูปหนึ่งดอก อืม
นั่นก็คือสิ่งที่คุณเชื่อว่าเนี่ยแหละหม้อใบนี้มีแม่ย่าอยู่

เมื่อกี้ที่คุณบอกว่าสวรรค์เป็นคนลิขิตคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนลิขิตคุณให้คุณกลับมาดูแลสมบัติเออที่แม่น้ำเพชรบุรี

เคยคิดบ้างว่าคุณเป็นคนในยุคโบราณกับชาติมาเกิดเพื่อมาดูแลสมบัติโดยเฉพาะคุณเคยคิดอย่างนั้นบ้างไหม
ผมก็เคยคิดนะแต่แต่เนี้ยคนในสมัยธรวดีเนี่ยหน้าตาของคนในสมัยธรวดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อืม
ผู้ชายนะครับ ผู้ชายในสมัยธรวดี หรือจะดูพระพุทธรูปในสมัยธรวดีก็ได้
หนึ่งนะตาจะโต ตาจะโปนตาจะโตตาจะกลมนะครับ อืม
สอง ปากจะหนา สามผิวจะเข้ม จะล่ำสันนี่คือผู้ชายในสมัยธรวดี อืม อืม
ดูหน่อยสิ นี่เหรอ คุณจะบอกว่านี่เหมือนคุณ นี่ เหมือนไหมล่ะ ครับ นี่แหละครับ ครับ ครับ
ตาจะโต ไม่ค่อยชัดนะ ครับผิวจะเข้ม แต่อันนี้รูปนี้ดูไม่ค่อยชัด เออแต่คล้ายๆเหมือนกันนะ
ดูดิคล้ายๆไหมเนี่ย คล้ายๆคล้ายๆจริง คล้ายๆนะ เผ่าพันธุ์พวกนี้มาจากไหนก็มาจากอิน
อย่างเช่นอาชิ้นนี้เป็นงานปูนงานดินเผานะครับเป็นงานปูนปั้นในสมัยธรวดีเป็นผู้
หญิงกำลังอุ้มลูกให้ให้ลูกให้ให้นม ลูกให้นมลูก ตา ให้ นมลูก เออนั่นไง
เสียนเนี่ยหายไปแล้วก็คือว่าตุ๊กตาเสือกบานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้
ใครดำใครดำได้มา ผมดำได้มาดำได้พร้อมกับคันช่อง
มีอะไรอีกบ้างครับตรงนั้นเป็นนกหวีดเหรอนั่นคืออะไร
อันนี้เป็นเป็นนกครับเป็นเป็ดเป็นนกครับนะครับ อุ้ย
แสดงว่านกหวีดโบราณโบราณเป็นอย่างนี้เนาะ ใช่พวกนี้
อะไรฮะเนี่ยเหรียญเหลิน อ๋อนี่คือนี่คือเหรียญอีแปะครับ
แต่สมัยไหนฮะเหรียญเหล่านี้ เหรียญเดแปะนี่เป็นเหรียญ
เวียดนามก็ซึ่งมาค้าขายกับเมืองเพชรบุรีแล้วก็จมอยู่ในน้ำ
แล้วขดขดลวดนั่นอะไร เนี่ย ในขดลวดครับ เงินพดด้วงป่ะ
อันนี้ไม่ใช่เงินข้าวด้วงครับอันนี้คือต้มหูครับ อ๋อต้มหู
ตะหมู่ครับ ใช่ครับ ไม่ ใช่เหรอ ไม่ใช่แบบทุ่นที่เขาใช้ตก ปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ จิวจิวโบราณสมัยธรณีจิวอะ
ยัดระเบิดหูระเบิดหู นี่แฟชั่นสมัยเมื่อพันปีแล้วก็ อ๋อเหรอ
ครับ ครับมั่นใจครับ เหรอ คุณมั่นใจงั้นเลยเหรอ คือคุณเคยเห็นไหมที่เขาใช้ตะกั่ว
ตกปลาแล้วก็ใส่ลงไป เนี่ย อ่า อ่าอ่าตอนนี้เป็นเป็นทั้งเครื่องประดับด้วย
อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องประดับด้วย แล้วก็เป็นทั้งเงินตาด้วย
นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้ว เหตุการณ์ที่พวกบรรดา ดำน้ำหาสมบัติเจอกัน ครับ
ครับ เจอหัวกะโหลกครับ เจออะไรอีกฮะ หัวกะโหลกมนุษย์เนี่ยนะ
ครับหัวกระโหลกมนุษย์นี่ครับเจออยู่ในน้ำครับ กะโหลกโบราณหรือกะโหลกปัจจุบัน
กระโหลกน่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีมา แล้ว ก็ไม่นานไม่นานไม่ นานมากอ๋อก็ไม่นาน เหมือนกับ
ไปจมไปจมอยู่ในน้ำเหรอ ไปจมอยู่ในน้ำครับเอาขึ้นมาครับ อืม
ขึ้นมาแล้วก็มาทำพิธีแล้วก็ไปไว้ที่วัด เจอตุ๊กตา เจออะไรอีกฮะ
ตุ๊กตา อะไร ของเก่าของใหม่ ตุ๊กตาดินเผาเป็นตุ๊กตาเด็กดินเผา
ของเก่าครับอันนี้ของเก่าสมัยอยุธยาครับ ครับ แล้วเสร็จแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยอื มอืมอืม
มาไว้ในบ้าน ในบ้านแล้วก็ฝัน เอาตุ๊กตามาไว้ในบ้าน ฝันว่า
ฝันว่าตุ๊กตาเด็กขี่คอ ตุ๊กตาลักษณะของเด็กที่มาเข้าฝัน
หัวจุกหัวจุก ใช่ใช่ใช่ อ๋อเป็นเด็กจุกเหมือนกุมารทอง
ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็มาขี่คอก็มาเสร็จแล้วก็ถือว่าไม่ดี
ก็เอาไปไว้วัดวัดลาด ยังยังมีอยู่ยังมีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้วก็เจอนางฝัก นางกวัก ใช่ใช่ นางกวัก นางกวักที่ไว้ตามร้านอะ
สมัยไหนอันนี้ นางฝักนี่สมัยไหนนางฝักนี่องค์ใหญ่เป็นดินเผา
องค์ใหญ่องค์ใหญ่ขนาดนี้เลยแต่ไม่ไม่มีหัวไม่มีหัว ไม่มีหัว วาย
เอาไว้ในบ้าน แล้วยังไง เก็บนางกวักมาไว้ในบ้านแต่นางกวักถ้าไม่ สมบูรณ์ ไม่
ไม่สมบูรณ์ไม่มีหัว อ่า เออ แล้วทำไมคุณถึงกล้าเก็บไว้อะทำไมแล้วของไม่มีหัวก็ไม่ให้ไว้ในบ้าน เขา
เขาห้ามเอาไว้ในบ้านแต่นี่เอาไว้ในบ้านเสร็จแล้วก็เกิดลางไม่ดีขึ้น
ลางอะไร ก็คือเหตุการณ์มันทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆเนี่ยกับ กับคนอื่นกับในครอบครัวประมาณนั้น
สรุปเรื่องนางกวักที่ไม่มีหัวก็เอาไว้ที่บ้านสักแป๊บหนึ่งเขาบอกมีแต่ปัญหา ใช่
ธุรกิจพังทลายหมด ไม่มีเงินเหลือเลย ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น ใช่ประมาณนั้นก็เลยไปไว้ที่ ศาลเจ้า ศาลเจ้าจีน
นอกจากนั้นเราก็เจอคันช่องคันช่องก็ แม่บ้านก็ทำทำทำแตกทำหัก อันไหนคือคันช่อง คันช่อง
คันช่องคือคืออันนี้อันนี้ อ๋อเมื่อก่อนเขาเป็นสมบูรณ์มาเลยนะ
เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ก็เป็นเป็นครึ่งเดียวครับแต่นี่คือรอยแตกหักซึ่งแม่บ้านทำแตกหัก
เขาทำมา จากอะไรคันฉ่อง ไปแตกยังไงคือคันช่องเดี๋ยวก่อนคันช่องนี่ทำจากอะไรนะคุณน้องฮะ มันตก
เป็นโลหะสำริดครับเป็นโลหะสำริดนะหลาย อย่างส่วนผสม หลายอย่าง มัน อ่า อ่า อ่าแล้วแม่บ้านทำ หล่นแตก
ใช่ทำหล่นแตกทรัพย์สมบัติพวกนี้ผมผมชอบผมผมก็เก็บไว้ในบ้านมันแตกแตกหักกันเลย อืม
ภรรยาบอกว่าอย่าเอาเข้าบ้านเลยจะทำให้ครอบครัวแตกแยก นะครับจะทำให้ครอบครัวแตกแยกอืม
ผมก็ไม่เชื่อนอกจากมีตุ๊กตาและมีของปั้นดินเผาอะไรต่างๆที่มันแตกหักแล้ว
นอกจากคันช่องแล้วก็ยังมีทำถ้วยชามแตก

แล้วแม่บ้านก็บอกว่าจะไป ไปช่วย
ไปช่วยทำนาไปทำไร่ที่บ้านพ่อบ้านแม่
แล้วตั้งแต่ตรงนั้นถึงตรงปัจจุบันนี้

โอเคนี่เป็นคันช่องคือมีส่วนเดียวหรือว่ามีอันนู้นด้วยป่ะฮะ ทีแรก
ทีแรกปีห้าสามเจอชิ้นเดียวเจอชิ้นนี้

ไปเจอที่บ้านลาดที่วัดปะแป้นเจอในน้ำอะเจอในน้ำ

ประมาณปีห้าแปดก็เจออีกอีกชิ้นหนึ่ง

ว่าเป็นส่วนเดียวกันไหมอาจจะอาจจะไม่ใช่คนละส่วนก็ได้
แต่เวลามาเทียบกันแล้วมันพอดีกันเป๊ะเลย

แต่มีอาถรรพ์คุณพระดำไม่ได้ทำไม่ได้นะ ทำไมอะ
เพราะว่าช่วงที่ผมมาประกบมาโชว์

ฤดูหนาวที่ผ่านมาที่เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย

สรุปแล้วหน้าหนาวนะฝนตกเป็น หาใหญ่เลย อืม

แสดงว่าที่เมียคุณหรือภรรยาคุณหายไปเนี่ย
เพราะเขาเจอผีใช่ไหม

เพราะว่าเขายังไงผมคิดว่ามั่นใจว่าเขาต้องเจอผีแน่นอน

คุณได้มีการเปิดเทียบดูไหมในหนังสือ

ตอนที่ได้มาชิ้นแรกตอนนี้ตอนปีห้าสามเนี่ย

เพ็งแก้ว นักประวัติศาสตร์อ่าฮะ
เขาบอกเขาเคยเห็นในที่ในพิพิธภัณฑ์ที่

เขาว่าน่าจะเป็นคันช่องผมก็เลยไป
ซึ่งมันเป็นชีวิตจิตใจของผมเลย
แม่น้ำเพชรเนี่ยหรือว่าแม่น้ำที่ผ่านเมืองทุกเมืองนะ

เป็นเรื่องธรรมดา เพราะแต่เดิมนะคนมีชีวิต

พอดีผมเองก็พอมีความรู้อยู่บ้าง
และถ้าหากว่ามันไม่มีสงสัยก็ต้องค้นหา
อย่างวันหนึ่งนี่คุณเจี๊ยบก็เจอ กันชองมาซีกหนึ่ง

มันพลิกดูไปดูมามันเคยเห็นนี่
ของอย่างนี้แต่เดิมมันไม่มีกระจกเงาอะ
ก็ใช้วิธีใช้โลหะแล้วขัดให้เรียบ
สำหรับส่องหน้ามันอาจจะไม่ชัดแต่ว่าก็พอจะมองเห็น
แต่ว่าธรรมดาของคันฉ่องในเท่าที่ทราบ
ด้านหลังเขาจะแกะสลักบอกถึงลักษณะสังคมและวัฒนธรรมร่วมสมัยไว้
โดยเฉพาะอันที่ครูเจี๊ยบพบเนี่ยได้มาครึ่งเดียวเนี่ย
มันยังมีของซึ่งมองเห็นชัดอยู่
มันมีเถาองุ่นเถาอะไรอยู่
ซึ่งตามตำรานี่เขาก็บอกของอย่างนี้เป็นของสมัยถัง
เพราะสมัยนั้นจีนเริ่มปลูกองุ่นและเริ่มทำไวน์
แล้วอยู่มาอีกหลายเดือนแกมาพบอีกซีกมาประกบเข้า

ก็เป็นนั้นว่าชิ้นนั้นคันชองชิ้นนั้นเป็นของสมัยถัง
เทียบกับทางไทยเราทางนี้ก็ อาจจะตกสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยานั่นนะ
คนชั้นสูงเนี่ยเขาก็ใช้กัน

บางสิ่งบางอย่างตัวห้อยอยู่นั่นนะ
เวลารบก็ต้องไปพยายามไม่สู้แดด

แล้วพอแดดส่องมาสะท้อนไปเข้าหน้า
ก็ใช้ประโยชน์ได้เท่าที่เขาจะใช้กันนะดูหนังจีนก็คงเห็น
ไอ้เรื่องเหล่านี้มันตอบไม่ได้เพราะว่าเรื่องของคนโบราณ
บางทีเขาอาจจะติดอยู่กับสมบัติอย่างนั้นของเขา
เพราะฉะนั้นใครได้มาก็ทางที่ดีก็ทำบุญอุทิศทานให้เขา
หรือถึงวันพระอะไรก็พาไปเข้าโบสถ์เข้าอะไรก็
เพื่อจะให้เห็นว่าเราเคารพนับถือเขา
เพราะงั้นพวกที่งมเนี่ยไม่ใช่เขางมธรรมดานะ
พอถึงปีเนี่ยเขาจะต้องบูชาน้ำแม่น้ำเพชรนะ
ก็ต้องใช้ขนมครกใส่กระทงไปบูชาแม่คงคา

แต่ว่าความเชื่อเหล่านี้มัน
มันอะไรล่ะมาให้กำลังใจแก่คนที่เชื่อนะ
ทางมนุษยศาสตร์เนี่ยอะไรซึ่งคนเชื่อ

ช่วงหน้าเพิ่มความมูแบบยกกำลังสาม
กับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ

สมัยก่อนอาจจะใส่ลกเด็กอีกสามวันต่อมาเมื่อคืน

เขาดูเงาเขาดูเงาจากสำลิดนี่แหละ

ก็ประกบต่อจะไปกลัวอะไรมาเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้อาจารย์ ขออนุญาตไป

ครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

คุณเจี๊ยบเนี่ยเขาเป็นคนนักสะสมสมบัติ

เจ้าของเขาก็ยังอยู่อย่างเงี้ยเหรอ หวงไหมเนี่ย หวงไม่มาก หวงไหม เออ อะไรที่ หวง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
คุณเจี๊ยบตัวคุณเองของเก่าเต็มบ้าน
ไปเอาขึ้นมาจากแม่น้ำเพชรบุรีเต็มบ้าน
เคยเจอผีเจอเจ้าของเขาตามมาบ้างไหม

แต่ไม่เคยเห็นเป็นเป็นมาหา ไม่ไม่เคยเห็นเป็นเป็นมาหา

คือคนที่ เป็น นักศึกษาคนอื่นๆคนอื่นๆเขาเห็น คนอื่นตัวเขาเองไม่เห็นเลย ก็ธรรมดาเพราะก็แกเหมือนแกเหมือนมนุษย์ธรรมดาแต่แก

แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับจิตตื่นตลอดเวลา

มันไม่สามารถที่จะมีดวงวิญญาณหรืออะไรเนี่ย มาทำลาย ได้มากวนเขาได้

หน้าที่สับปะเหลองั้นคนเป็นสับปะเลอต้องเผาศพ
ศพก็ไปหาทุกคนถูกต้องไหมถูกต้องไหม
อาจารย์บอกนี่อาจารย์ตอบเหมือนที่เขาตอบ

ครับ แล้วใครที่เห็นว่า
มีวิญญาณมีมีสิ่งที่มองไม่เห็นล่ะ

ไปกรุงเทพมาศึกษาเรื่องสมบัติแม่น้ำเพชรเนี่ย
เจอเห็นคนนุ่งห่มสบาย

มาเฝ้าของพวกหม้อลามจำหายที่อยู่ตรงริมแม่น้ำ

บริเวณท่าท่าน้ำที่ผมกำลังให้เด็กๆศึกษากัน ผู้หญิงสบายคนนี้ก็เหมือนในฝันของผมซึ่งนักศึกษาเขาเล่ามัน อ๋อ
มันตรงกันเป็นผู้หญิงสวยตรงกันเลย อืมแต่เห็นบอกว่าเคย

หม้อ หม้อพวกนี้เขาจะใส่สมัยก่อนอาจจะใส่ลกเด็ก หม้ออะไร

โรคเด็กหมอตำแยสมัยก่อน

เขาบอกว่า ไม่ไม่
ไม่บอกว่าอีกสามวันเขามาคืน
แล้วแล้วคนที่ขโมยของผมไปหม้อใบนั้นที่ไปแล้วเมื่อคืนนั้นน่ะ

ลูกตายด้วยเขามาเล่าให้ผมฟังว่าลูกเขาตาย

แสดงว่าคนที่เอาไปนี่โดนผีหลอก

แต่มันเกิดเหตุอาเภษกับคนที่ขโมยไปไงว่า

คือแสดงว่าของเก่าโบราณเขามีเจ้าของจริง

นี่มันของเจ้าของราชวงศ์ของกษัตริย์จีน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ อันนี้เหรอฮะ

ไม่ได้ไม่ได้อาจารย์ ขออนุญาตไปประกบข้างนอกได้ไหม

เดี๋ยวนะผมขออนุญาตก่อนคุยอาจารย์ผมถาม
นี้ก่อนคุณประกบตอนนั้นเห็นบอกมีเหตุฝนตก

ก็คือว่าเหตุฝนตกวันนั้นตอนฤดูหนาวครับ
ฤดูหนาวผมเอามาประกบ
ประกบกันเสร็จแล้วก็เกิดฝนตก

ถ้าเกิดสองสิ่งนี้มาประกบกันแล้วจะทำให้ฝนตก

มันก็เป็นไปได้แต่ประเด็นสำคัญคือ
คุณหนุ่มอย่าลืมนะว่าคันช่องมันไม่ได้มีอันเดียว
แต่ประเด็นสำคัญคือเราต้องพูดกับเรื่องนี้เป็นเรื่อง

ไม่ใช่ของ ที่มีอยู่เกลือน

แล้วยิ่งแกไปเจอในที่ที่มัน ในแม่น้ำเพชร
ต่างที่กันนะฮะสองชิ้นนี้ใช่ไหม

และอันนู้นนะฮะ อยู่อีกอีกมุมหนึ่ง อันนั้นเจอในทรายฮะ อ๋อเหรอ
ก็อยู่ห่างกันประมาณสักประมาณสักสองเมตรได้เอ้ยสองเมตรได้

อาจารย์ ของพวกเนี้ย

เป็นคนที่มีหน้าที่มาเก็บของพวกนี้อาจารย์เชื่อไหม
เชื่อสิเพราะถ้าเกิดเขาไม่ได้มีหน้าที่เขาไม่เจอหรอกของแบบนี้หรอก
และที่สำคัญคือเราอย่าลืมนะเมืองเพชรบุรีเมืองราชบุรีเนี่ย
เมืองพลึบพลือเนี่ยมันเป็นเมืองโบราณ
เป็นอาณาจักรโบราณในยุคธวารวดีนะ
อยู่นครปฐมแล้วก็ต่อไปราชบุรีเพชรบุรีในย่านพวกนี้มันมี
ดังนั้นการที่จะมีของสำคัญในแผ่นดินระหว่างประเทศที่มีการเผยแพร่พระธรรมมายังเมืองไทยเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
แต่เขาเจอเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่ามันไม่ใช่
เขาไปถามอาจารย์ล้อมเพ็งแก้วเนี่ยนะ

คนที่วงการโหรก็ให้ความเคารพนับถือท่าน ถ้าศึกษาเรื่องตำนานดาวทั้งหมดบนท้องฟ้า เพราะ ฉะนั้นเขาคงจะให้ความลับไขความลับในรหัสของสวรรค์ ฮะ อืม

ช่องนี่เขาจะย่อสวรรค์ลงมาไว้บนคันช่อง ส่วนใหญ่จะเป็นรูปอะไรอาจารย์คันช่อง อืม ที่เห็นบ่อยๆนะมังกร มังกรปลาฮื้อคนจีนฮื้อ
มันแปลว่ามีกินมีใช้ความอุดมสมบูรณ์ นี่เขาเป็นลูกออสเป็นการเกิด
เป็นวัฏจักรการเกิดเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดคันช่องนี้เอามาต่อกันแล้วเกิดฟ้าดินแปรเปลี่ยนเนี่ย วัฏจักร
แสดงว่ามันเป็นคันช่องที่มีพลังเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ
เอาอย่างนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะเอาคันฉ่อนประกบกัน

โนโตเทวสังคายโยข้าแต่เทพยดาผู้รักษาคันช่องนี้
หากมีฤทธิบารมีขอให้เมื่อผู้ที่ต่อ
คันช่องนี้จงเกิดปฏิหารนั้นด้วยเถิน

เอาหนุ่มลองจับต่อบ้างสิ
ฝนตกฟ้าฝน
จงฟ้าจงมืดแปรปรวนเกิด เหตุการณ์บางประการที่เกิดขึ้นเป็นสุภนิมิต

พบกับอาถรรพ์มนต์ขลังสะกดหม้อ
สมบัติที่ต้องคำสาปชิ้นนี้

มันก็ดังปุ๊แล้วก็มันก็ ระเบิดเลยอะค่ะระเบิดเลย

มันจะเลือดตกยางออกตลอดครับคิดว่าคงจะเหมือนกับดาบ

วันนี้เนี่ยนะฮะเราได้มีการเชิญนักสะ
สมนะครับที่เรียกว่าเจอเรื่องราวของอาถรรพ์แบบจะ
เรียกว่าหลอนกันจนหวนหัวลุกไปเลยนะฮะ

มาเล่าประสบการณ์มูเตลูของเขากันครับ

ถามจริงฮะของเก่าเราเชื่ออยู่แล้วล่ะ
ว่าเขาจะมีเจ้าของตามมาบ้างแหละ
หรือยังมีวิญญาณที่ยังอยู่ตรงนั้น

ก็มีเหล็กนะครับเป็นดาบเหล็กน้ำพีนะครับ

ครับ เพราะว่าพอเจอมาเนี่ย
ก็จะเป็นเอายกตัวอย่างจะเป็นสนิมนะครับ

ความสะอาด เอ่อ ไปได้มายังไงเล่มนั้น
จากคนงมแม่น้ำเพชรครับ ครับ

คนชั้นสูงดาบที่ว่าเนี่ยข้างนอกเป็นสนิมจริงครับ
พอผมล้างแล้วเนี่ยเป็นปีกแมงทับเลยครับ

สิ่งที่เจอครั้งแรก ก็คือ
เราระวังอยู่แล้วในการเช็ดทำทำความสะอาด
บาดจะบาดเราบาดเลือดออกฮะ

ครับคือบาดเลือดเลือดตกยางออกแล้วครับ
เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยก็เก็บ

ที่ตั้งไว้คือแฝนไอ้คือคือวาง
หลังจากได้รับมีดาบมาแล้วเนี่ย
มันจะเลือดตกยางออกตลอดครับ
เดี๋ยว มีดบาด

ก็ลักษณะคิดว่าคงจะเหมือนกับดาบดื่มเลือดอะไรประมาณนั้น

ก็หลังจากนั้นก็เอามาเก็บไว้เนี่ย
เก็บก็มันก็มีเหตุนะครับ

พอหลับแล้วจะฝันเห็นเกี่ยวกับการสู้รบ

กับนี่ครับสำนักเดียวกันอาจารย์ล้อมนี่ครับ สำนักเดียวกัน
ก็ไปถามท่านก็บอกว่าลองไปให้
หมอพระหรือไปให้พระดูซิ
ผมก็ไปพระดูพระนี่เป็นหลวงพ่อ
ท่านก็บอกว่าดาบเนี่ย
ดื่มเลือดคนเยอะ ก็ขอให้ มาอยู่วัด

นั่นคือเกี่ยวกับดาบเหล็กน้ำพี
แต่ปัจจุบันนี้หลวงพ่อก็เอาไว้ในกุฏ
เขาว่าให้ให้จำพรรษาสักสิบปี
แล้วหลัง หลังจากที่เอาดาบไปไว้กับหลวงพ่อแล้วขัง

เพราะว่าตอนที่ให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็รดน้ำมนต์อะไรให้เนี่ย

ผมคิดว่าคงเกี่ยวข้องกับดาบนี่ครับเป็นหลัก

ตัวดาบเนี่ยกร่อนทั้งอันเลยนะ

น้ำมนต์พิธีนพเคราะห์อาบ
แล้วก็เอาฐานตั้งบูชาไว้หน้า

เพื่อให้เป็นมหามงคลปราบภัยทั้งมวล

แต่เคยฝันว่ามันมีภาพซ้อนภาพ
มีการศึกสงครามคนฆ่ากันอะไรอย่างนี้นะ

ครับก็ได้จากแม่น้ำเพชรนะครับจากชาวประมงนะครับ
พอได้มานี่ก็จะมีกลิ่นโคลนเขาถามเขาว่าได้ได้ยังไงเขาว่าติด
ติดอวนขึ้นมา ครับ อาจารย์เดี๋ยวก่อนตอนได้มาเนี่ยฝาได้ปิด ครบครับครบเรียบร้อยครับ ครบเรียบร้อยเลย คราบปุมีคราบ
โครน ถูกต้องครับครับ ติด โอเค

อันนี้เป็นสมัยไหนครับพอจะบอกได้ไหม?

เพราะว่าพวกหายพวกพวกหม้อพวกนี้

มันอยากจะเปิดให้เห็นว่าข้างในคืออะไรนะฮะ

ครับเจาะตรงทั้งทั้งปากครับ

พอเขย่าแล้วเป็นเป็นของมีมีน้ำหนักนะ

ใช้สว่านเจาะ เข้าไหม ครับ

อุ้ยสว่านก็เจาะไม่เข้า

แฟนคือแม่บ้านเนี่ย ก็มา มาทำการจับ

เพราะว่าเป็นลักษณะที่ว่าต่อเนื่องจากเขาละ

ที่จริงสามีคุณหมวยนี่เป็นคนสะสมของเก่าที่บ้าน

เจอบ่อยไหมคำถามเด็ดเลย
ไม่เจอส่วนใหญ่เวลาได้มาค่ะ
ป๊าเราดีกว่าขารับแต่นี่หาย๔ภูค่ะอันนี้เธอแตกได้ก็เพราะว่าอืม
เห็นเขาใช้สว่านเจาะอะค่ะ แล้วก็นานมากแล้วก็ ค่ะไม่ เข้าเป็น สว่านเนี่ยนะ ที่จริง
ชั่วโมงอะค่ะด้วยความอยากรู้อะค่ะว่าข้างในอะมีอะไร ค่ะแล้วก็เห็นมีพระอะค่ะ อ่า
ปิดไว้อยู่ตรงฝาล้อมรอบหมด เลยเป็น อะไรนะ

อ่าอย่างนี้นะฮะนี่นะครับ

สมบูรณ์มากๆ แล้วก็กลิ่นโคลนตมกลิ่นแรงมากอะค่ะ
พอดีได้ตรงแถวปากแม่น้ำเพชรบุรีตรงอ่าวบางตะบูนนะคะ

แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับวัดคุ้งตำหนัก
ซึ่งเป็นวัดสมัยที่พระนเรศวรนะคะ
มาเสด็จมาเพชรบุรี
แล้วก็จะมีชาวมอญนะคะอยู่ที่นั่น
ซึ่งตรงนั้นเขาเรียกทางสามแพร่ง

ด้วยความที่ว่าอยากจะไปช่วย ไปยึด เออ
คือจะไปยึดไหแล้วก็ให้แฟนเป็นคนเจาะ

ไว้ให้เขานั่นแหละ เราก็อยากจะเก็บ ตัวไหไว้เพื่อ ไม่อยากให้แตก จะช่วยอืม

แค่พอเอามือไปอุ้มแบบ
ยังไม่ทันได้สัมผัสดี อะค่ะ โอ้
มันก็ดังปุ๊แล้วก็มันก็ ระเบิดเลย

มันเป็นเสียงออกมาเลยแล้วก็เขาก็มองหน้าค่ะ
เหมือนกับว่า อื้อหือ อุตส่าห์ถนอมอยู่เป็นชั่วโมงมาถึงก็ทำแบบแหลก คา มือ แตก เลย

แล้วข้างในก็จะเป็นทรายอะค่ะ
แล้วก็จะมีพระนางพญาอยู่ในนั้นนะคะ

มี ทั้งหมด สิบสี่องค์ สิบสี่

แล้วนะฮะถ้าเกิดในเรื่องของพระนางพญาที่อยู่ในหายอันนี้นะครับ
มีสิบสี่องค์เนี่ยบริบทของผู้ชำนาญหรือว่าเซียนเนี่ยไม่ใช่เป็นที่นิยมเขาแน่

เพราะนางพญาเนี่ยเขาจะตัดเลยต้องพิศโลก

คืออย่างนี้นะอันนี้ไม่มีความรู้
มีการบูรณะหลวงพ่อพระพุทธราชพิศโลก
ได้มีการเจาะลงไปดูใต้ฐานพิราช
เจอหาย หายต่างเนี่ยเป็นหายดินเนี่ยนะ

ปรากฏเอาขึ้นมาเนี่ยร้อนละอุมากเพราะมันอยู่ในดินร้อนละอุ

แต่ก่อนจะเจอนะก็หานานมากไม่เจอจนกระทั่งมีคนค้นหาของเก่า
ฉีดน้ำเป็นฝอยขึ้นไปอากาศบอกเออมีแน่แล้วเขาจึงขุด
ก็แปลกนะพวกคนที่เขาหาของก็จะรู้นะว่าต้องฉีดน้ำ
อาจารย์เคยได้ยินไหมจะฉีดน้ำเป็นฝอยขึ้นไปในอากาศ
เขาจะรู้เลยว่ามีหรือไม่มีเสร็จแล้วพอพอขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นหายอาจารย์เป็นหายดินพอขึ้นมาเสร็จเนี่ยด้วยความใจร้อน
จึงพยายามเปิดหายหนึ่งพอมันเปิดระเบิดตุ้มแล้วมันสลายเหมือนในหนังมัมมี่อะ
ฟุบฟุบฟุบกลายเป็นผงไปหมดเลย ทั้งเออ กลายมันกลายเป็นผงไปหมดเลยอ๋อเห รอ
แล้วค่อยแกะแล้วค่อยเปิดออก

มันเลยร้อนมีไอร้อนแต่อันนี้มันอยู่ใต้น้ำ

ไม่ใช่แน่มันต้องต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง

อะไร อะโอเค อาจารย์จะบอกอะไรอะ เดี๋ยว

ทำไมจึงเกิดการระเบิด

เพราะว่าเขามีประจำเดือน

ใช่ค่ะ มีรอบ เราไปจับ ระเบิดครับ

ทำเหมือนเป็น การแล้วกด

แต่ต้องคนที่ว่ารู้คาถาแก้

ต้องมีการแก้คาถาก่อนถึงจะเปิดเองได้

ในสมัยโบราณเวลาทำพิธีอะไรที่ว่า

ถ้าผู้หญิงมีรอบเดือนเขาจะไม่ ให้เข้าค่ะ เขาจะไม่ให้เข้า
อาจารย์ไม่เชื่อมีวิญญาณนะนะ

แสดงว่าเขาปิดด้วยมนตราคาถา
เพื่อรักษาพระที่อยู่ในนี้ว่า
ผู้ใดไม่มีบุญวาสนาเนี่ยอย่าได้

ก็ฝันนะคะ ว่า เห็นเป็น ฝัน ว่า

เขาหันมายิ้มให้คือหน้าเขาเข้มๆเหมือนคนโบราณนะคะ

แล้วก็เขาบอกว่าลองเสี่ยงโชคดู

หนูหนูหนูไม่ได้ซื้อแต่อาจารย์ณรงค์ชัยอะค่ะ

เป็นปัจจัตตัง ปัจจัตตังก็แปลว่าผู้รู้พึงรู้ด้วยตนและเฉพาะตน
สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์องชัยสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่เจี๊ยบอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน
มันเป็นเฉพาะตนบุญนำพาวาสนานำส่งมามีเหตุให้ได้รู้เรื่องนี้เจอเรื่องนี้
อาจารย์เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆจากหม้อใบนี้บ้างไหมฮะ

เช่น เช่นเช่นว่าอย่างเช่นว่าได้โชคได้ลาภ
สองมีคนเมตตา แล้วก็ไม่อดไม่อยากอะไรประมาณนะครับ

เคยเจอคนที่เป็นที่เขาเป็นรูปเป็นร่างบ้างไหม ก็
เรื่องนี้มันก็คงเป็นมโนภาพใช่ไหมตอนนี้ผมเล่าก่อนว่าข้างในมีอะไรก่อนนะครับ
ข้างในนะฮะข้างในเนี่ยพอเปิดมาเนี่ยพอ แฟนจับแล้วมันระเบิดขึ้น
ไม่ได้เป็นชิ้นแบบที่ประกอบนะฮะมันแตกชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ
ใช้คำว่าระเบิดนะไม่ใช่ว่าปุ๊

แตกเป็นหลุดเป็นแบบเป็นเกลี้ยวเกลี้ยวเลยครับแตกระเบิด
คราวนี้ข้างในก็กองออกมากองมาก็เป็นทรายมีพระ

มีทรายด้วยครับคราวนี้อย่างคุณหมอรักพูดถูกนะครับว่า
ระบบสุญญากาศมันนานเข้าเนี่ยมันเป็นลักษณะของการแรงอัดแรงกดอยู่เนี่ย นะครับ เออเออเออ
พระที่ออกมาเนี่ยผมดูแล้วค่อยคลี่มาก็มีเส้นผมเส้นยาว
เส้นเล็กสีขาวอยู่เส้นหนึ่ง เส้นผมนะครับเส้นยาว
คล้ายเหมือนกับถ้าวิเคราะห์เอาว่าน่าจะเป็นชนชั้นสูง

เพราะปกติเส้นผมจะไม่มีหลุดร่วงมารวมในนี้แล้ว
แล้วก็เจอพระทั้งหมดสิบสี่องค์นะครับ
ไปเปิดตำราของพระสมเด็จนางพญาเนี่ยไม่มีพิมพ์นี้
แต่ติดใจว่าทรงเหล่านี้ไปให้อาจารย์ล้อมได้ดูนะครับท่านเป็น ศาสตราพิจารณ์ก็มีความรอบรู้
ท่านก็บอกว่า ไหไหสี่หูเนี่ยเป็นลักษณะของ ของจีนใช่ไหมของ จีนนะครับ ถ้าไหสี่หูอันไหนถ้าตรงตรงนี้หมุนได้ ของ จีนของ จีน
แสดงว่าน่าจะเป็นของจริง เพราะถ้าหายเทียมเนี่ยสีหูเนี่ยตรงเนี้ยมันจะหมุนไม่ได้
เขาเรียกแหวนเนี่ย จะหมุนไม่ได้เขาเรียกว่าแปะติดเลยติดตายเขาไม่ละเอียดขนาดนี้
เพราะว่านี่คือความละเอียดอ่อนของคนทำในในในสมัยนั้นในเจตนา แล้วลายต่างๆเนี่ยละเอียดนะครับ
ก็สรุปแล้วก็พอมาตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีโชคมีลาภหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะไหอะไรที่เป็นสะกดวิญญาณ
ก็ไปให้หลวงพ่อ ที่เอาดาบให้เนี่ยครับให้ท่านเพ่งท่านท่านก็บอกอืมมันก็เป็นของดีท่านก็บอกแล้วท่านเจิมให้ครับเจิมทองอะ
เจิมแผ่นทองท่านท่านเจิมให้นะครับว่าที่วัดหนองบุญแตกนะเจิมให้เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เป็นมงคล
คราวนี้พระในนั้นมีเป็นพระลักษณะใดบ้างนะครับก็มีอยู่นะครับ อย่างท่านอาจารย์พูดถูกนะครับว่า
เดี๋ยวพูดประเด็นนี้ต่อเนื่องนะครับว่า เมื่อเจอออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ผมเช็ดทำความสะอาดแล้ว นะครับ อืม
แต่องค์นี้นะฮะพอขึ้นมาเนี่ยผมเป็นคนที่ทดลองอยากจะทดลองว่า พระเก๊พระไม่เก๊อะไรก็แล้วแต่
อย่างที่ว่าพอแตกมาปุ๊บผมก็เอาพอตกเย็นเนี่ยตอนสายๆนี่แตกเย็นๆผมก็ไปแช่น้ำ
มันละลายเห็นเลยฮะละลายเห็นเลย ละลายมันร่วงเลยฮะคือคือคือพระน่ะร่วงนะฮะคือผงเนี่ยร่วงเลย
ร่วงเสร็จผมก็ตีว่าเก๊ แต่ผู้รู้บอกว่าอย่างท่านอาจารย์บอกว่าออกมาที่แรกน่ะมันเหมือนมัมมี่อะไรเงี้ยนะมัน
จะเป็นผงร่วงเลย เพราะว่าถูกเก็บไว้นานเป็นสุญญากาศ พอเอาขึ้นมาเนี่ยกลับคืนเป็นหินแกร่งเลยฮะ เนี่ยอย่างที่พูดถูก นิ่มเลยครับ แรกๆมันจะนิ่มเลยนะอาจารย์นะ

องค์นี้ก็มาเทียบเคียงซึ่งได้เทียบเคียงจากเขาหลวงเพชรบุรี

เนื้อเป็นเนื้อสีน้ำตาลและก็มวลสารเดียวกัน
แสดงว่าพระชุดนี้น่าจะทำน้อย

แต่ชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะ เป็นมงคลนะครับ

ให้ท่านอาจารย์ตาจารย์คุณเจี๊ยบก็ได้

อันนี้ยังติดนะว่าหายสี่หู

อาจารย์ถามไหมว่า สกุลคนสร้างชนชั้น

แต่ว่าผมคิดว่าหายซีหูเนี่ย

แต่เอาศิลปะมาจากเมืองจีน
เพราะว่ารวดลายต่างน่าจะเป็นของคนไทย
ถ้าจีนมันอาจจะเป็นลายลักษณะของการหมุน
อะไรต่างที่มันลักษณะน่าจะเป็นของคนไทยสมัย ยานะ เจ้าของ
ก็สมัยว่าชนชั้นสูงในวังอะไรประมาณ

มันจะผิดจากเหล็กน้ำพีนะฮะ
นั่นออกเป็นนักรบบูบูแบบแบบ

แล้วเขามาทำอะไรบ้างเขามาบอกกับอาจารย์ว่าไงบ้าง ไม่ครับมัน
เขาเขาคล้ายว่าเขามายิ้มยิ้มขอบใจอะไรประมาณนั้น

ทุกครั้งที่ต้องไปหาสมบัติจะต้องมีพิธีกรรมอะไรก่อนไหมฮะ
เขาเป็นธรรมเนียมของคนโบราณสมัยก่อนนะ

เขาก็บนด้วย ขนมครก แล้วเขาก็ได้ของดีๆไป เขาก็บนเรื่องของ

บนโลกเรายังมีอะไรที่เป็นสิ่งลึกลับ
สิ่งที่หาคำตอบไม่ได้บางครั้ง

มันยากกับคำตอบทางวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะฮะ

แล้วก็นักสะสมสมบัติแม่น้ำเมืองเพชรบุรีครับ

คุณหมวยด้วย นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับครับขอบพระคุณ คุณหมวยด้วยนะฮะ

เอาละครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะว่าเรื่องราวทั้งหมด
คือเรื่องราวมูเตรลูในค่ำคืนนี้นะครับ

ลาไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่นะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น

ที่ได้รับคัดเลือกไปร่วมทริปมูไนท์

แฟนเพจมูไนท์ได้เลยฮะ